ใครอยากมีรายได้ให้มาทางนี้ค่ะเพราะว่าจะพาไปแย่ไข่มดแดง
ชาวบ้านที่นี่ที่จังหวัดนครสวรรค์ก็ใช้เวลาว่างจากงานหลักที่ทำเนี่ยไปแย่ไข่มดแดง
เพราะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าไข่มดแดงเนี่ยลูกโตอุดมสมบูรณ์นะ
เม็ดใหญ่ขาวอวบขายได้กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาททีเดียว
โดยพี่นเรศเขียวมั่นพร้อมกับสามีเนี่ยก็มักจะออกไปหาไข่มดแดงนะคะ
อยู่ที่ตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ไปพร้อมอุปกรณ์นี่แหละค่ะไปตระเวนตามต้นไม้ต่าง
ริมทางก็ไปสอยแห่อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
แป้งมันสำปะหลังจะเอามาใช้ในการโรยลงไปในถาด
หลังจากที่แห่ไข่มดแดงมาแล้ว ก็คือไล่ตัวมดแดงอะ
แยกระหว่างแม่มันกับไข่มันออกนะคะเนี่ยแบบนี้เยอะแยะเลย
คุณผู้ชมดูสิก็ร่อนไปเคลียร์ไปหาไปจนกว่า
เราจะได้ไข่มดแดงล้วนนะคะพอได้หมดแล้ว
เอาแม่มันออกไปหมดแล้วเนี่ยเราก็จะได้แต่ไข่มดแดงขาว
ขอชื่นชมหาเก่งมาก เยอะมากนะคุณ อวบเลย
พี่เขาบอกว่าที่หาได้เนี่ยประมาณสักสี่ถึงห้ากิโลกรัมอะ
พอบวกลบคูณหารค่าใช้จ่ายแล้วนะคะแล้วก็รายได้แล้ว
จะได้ประมาณวันละพันห้าร้อยถึงสองพันบาทครับและแน่นอนล่ะ
ใครที่ชอบทานจะรู้อยู่แล้วว่าเอาไปทำได้หลายเมนูเช่นเอาไข่เจียวใส่ไข่มดแดง
แกงส้มไข่มดแดงใส่ผักหวาน หรือหอหมกไข่มดแดง
จะไปทำเป็นยำไข่มดแดงก็ได้ โอ้โหอาหารชั้นเลิศ
อาหารชั้นสูงมีโปรตีน นี่ต้องลองนะคุณผู้ชม ของดีมีประโยชน์ต้องกินนะคะรวมถึง